อะไรกันว่ากันไปคุณผู้ชมค่ะทางด้านแม่แอฟของเราไม่รอช้าค่ะ
แล้วเราก็มีโอกาสได้ไปเจอคุณทิมด้วยใช่ไหม
เพราะว่าต่างคนก็ต่างพาลูกสาวไปดูคอนเสิร์ต
ไปดูออเคสต้ากันคุณผู้ชมนะ
คือทั้งแม่แอฟทั้งคุณทิมเขาไปเจอกันอะไรยังไง

ก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตว่ากันไป

นอกจากจะเป็นการร่วมเฟรมของแม่แอฟแล้วก็คุณทิมแล้ว

แม่แอฟเนี่ยก็โพสต์ภาพสองสาวลงในไอจีส่วนตัวด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านตายชุติมาอดีตภรรยาของคุณทิม
ก็รีโพสต์ภาพลูกสาวลงไอจีสตอรี่ของตัวเอง
คือเป็นการตอกย้ำคุณผู้ชมถึงมิตรภาพของสองครอบครัว
ก็คืออย่างนี้แม่แอฟเนี่ยไม่ได้แค่สนิท

รู้จักกับคุณตายแล้วก็ครอบครัวมาอย่างยาวนาน

มิตรภาพดียังคงอยู่นะคะเอาเป็นว่าคือหลายคนมองว่ามันจะจิ้นได้ไหมเนาะ
เขารู้จักกันมาตั้งนานแล้วแต่บางคนก็บอกว่าณวันหนึ่งวันหนึ่งเราเป็นเพื่อน
ในอนาคตเราก็ไม่รู้บางคนเขาก็มองแบบนี้ แต่ใดๆก็มิตรภาพที่ดีนะเกิดขึ้นได้ค่ะ ใช่